ฉะเชิงเซาเนี่ยบ้านหลังหนึ่งเกิดข้อพิพาทเรื่องที่ดินขึ้น
เจ้าของบ้านต้องลื้อบ้านทิ้ง
ก็เลยว่าจ้างผัวเมียคู่หนึ่งมาทุบบ้าน
แต่คุณผู้ชมระหว่างกำลังรื้อกำลังถอนกำลังทุบเนี่ย
ปรากฏว่าโครงสร้างของบ้านมันพังถล่มลงมา ใช่
เป็นเหตุให้มีคนเสียชีวิต
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่สองตำบลบางสวน
อำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเซานะครับซึ่งอยู่ระหว่างการบรื้อถอน
ปรากฏว่ามีเศษปูนที่ถูกทุบทำลายกระจัดกระจายเต็มพื้น
เหลือเพียงเสาบ้านที่ยังตั้งตรงานอยู่

พบศพของนางสาวจุไรสุขเสริมสันธารอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี ถูกผนังบ้านทับ
จากการตรวจสอบเพราะว่าซี่โครงหักนะครับทิ่มปอดมีเลือดออกภายในร่างกาย
ขาขวาช่วงข้อเท้าหักนะครับใบหน้ามีรอยบวมช้ำ
คุณผู้ชมและที่น่าสลดใจสามีนั่งเฝ้าศพนั่งกอดศพไม่ห่าง

จากการสอบถามทราบว่าบ้านหลังนี้เป็นของนางมณฑาชัยงาม
ซึ่งกำลังมีข้อพิพาทกันเรื่องที่ดิน
โดยนางมณฑาเจ้าของบ้านก็เลยว่าจ้างให้ผู้เสียชีวิตแล้วก็ตัวสามี

ระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังแยกกันทุบผนังบ้านคนละฝั่ง
จู่ผนังบ้านเกิดพังถล่มลงมาครับ
แล้วก็ทับนางสาวจุไรจนเสียชีวิต
พยายามจะช่วยนะพยายามยกแผ่นปูนออก
แผ่นปูนใหญ่มันทับตัวของภรรยาอยู่
แล้วก็รีบขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านจากเจ้าหน้าที่
ไม่ทันการครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่มาถึงนะฮะ
ภรรยาก็เสียชีวิตภายในอ้อมกอดของสามีก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ
ส่วนนางมณฑาเจ้าของบ้านซึ่งคุมการก่อสร้างการลื้อถอนอยู่
ก็ถูกแผ่นปูนกระเด็นกระแทกตกร่องน้ำ

แล้วก็จะเรียกพยานที่เห็นเหตุการณ์มาสอบสวนเพิ่มเติมนะครับ
เพื่อหาสาเหตุอย่างละเอียดต่อไป
โอ้เป็นข่าวเครียดเรื่องของการรื้อการทุบโครงสร้างอะไรต่างนะฮะ